ช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูความแสบสนปนซ่าของคู่แม่ลูกคู่นี้กันหน่อยนะคะ
แม่แพทย์นับประพากับเฮียเรส
คุณผู้ชมบอกเลยว่าฮาวเป้งมากเวอร์

ขึ้นชื่อเรื่องงานคู่อุ้ยยกให้คู่นี้เลยจ้า
แม่แพทกับเฮียเรสอื้อหือดาวต๊อกแต๊กเฮ้ย ตุ๊กติ๊กเฮ้ย ติ๊กตอกเฮ้ย
ถูกแล้วพุทโธที่ยกให้เป็นดาวเนี่ยเปิดมาเจอทีไรโอ้โห
คนกดไลค์ลืมเลยล่ะจ้า ก็แม่น่ารักกากันกันสักขนาดเนี้ย

ทิกทอกแน่นอน
เป็นยังไงล่ะแสบสนปนซ่าไหมล่ะ
เข้ากันดีมากนะสองแม่ลูกคู่นี้นะคะ